สวัสดีครับ
เวลานะครับที่เราควรจะต้องพูดคุยกันสำหรับประเด็นนี้กันบ้าง

มีความชัดเจนกฎิกาต่างที่เราอธิบายมา
ในช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมาสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ค่อนข้างที่จะทำให้หลายคนนั้นคลายข้อสงสัย

แต่แน่นอนครับพอมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
หรือว่าเรื่องต่างที่ทำให้เกมการแข่งขันนั้น
มันต้องหยุดชะงักโดยคนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกม

อาจจะเป็นเรื่องของบรรดากองเชียร์ก็ตาม
หรือว่าบรรดาผู้ฝึกสอนที่อยู่ตรงซุ้มมานั่งสำรอง

ดังนั้นทุกอย่างพอมันมีปัญหาขึ้นมา
ก็ต้องมีบทลงโทษในการรองรับเอาไว้
แต่ว่าเคสพวกนี้เนี่ยแน่นอนครับอาจจะมีช่องโหวบ้าง
อาจทำให้หลายคนนั้นเกิดข้อถกเถียง
ดังนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันให้เคลียร์อีกครั้งหนึ่ง
เลขสองจะได้กลับมาดูฟุตซอลสนุกมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์และกติกาต่างนะครับ

ประธานฝ่ายพัฒนาผู้สินฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดด้วย

แต่ว่าช่วงนี้เปลี่ยนบทบาทสักนิดนึงนะครับมาคุยกันเรื่องของฟุตซอล
ผมเท้าความนิดนึงก่อนแล้วกันเพราะว่าในช่วงต้นซีซั่นเนี่ย
เรามีระเบียบการแข่งขันอีกฉบับหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีการแก้ไขกันแล้ว
ตามที่หลายสโมสรนั้นมีการเรียกร้องแก้ไขเสร็จแล้วประกาศใช้เมื่อวันที่เก้า

ไม่นานนะครับดังนั้นในช่วงเวลาย้อนหลังไปสักประมาณสักเดือนหนึ่งได้
ผมว่าหลายสโมสรได้รับระเบียบตัวนี้แล้วแล้วก็คงจะไปชี้แจงกับบรรดาทั้งแฟนบอล
หรือว่าทั้งบรรดาเจ้าหน้าที่ทีมต่างให้ได้ทราบ
แต่ตรงนี้ใช้ช่องทางเวลาที่เราพอมีจำกัดน่าจะอธิบายครบทุกกรณีนะครับ

สำหรับเรื่องของเจ้าหน้าที่ทีม มีระเบียบการอย่างไรบ้าง
แล้วก็วิธีการในการที่จะจัดการเมื่อเกิดปัญหาที่เป็นเคส
ทำให้เกมการแข่งขันอาจต้องหยุดชะงักหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมาครับ
ครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ทีมเนี่ย
มันก็เป็นบุคลากรที่ประกอบด้วย
เช่น ผู้จัดการทีม หัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ครับ
เจ้าหน้าที่หมอประจำทีมนักกายภาพบำบัด
หรือเป็นลักษณะของ ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู

ครับ คือในม้านั่งสำรองเนี่ย
ก็จะส่งสามารถส่งลงไปได้ เช่น แปด คน

เป็นกฎอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะใครก็ได้ในในที่เป็นประจำทีมแต่
จะมีกำหนดเลยว่าต้องเป็นผู้จัดการทีมหรือผู้ช่วย
หรือหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือผู้ฝึกสอน

คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีผู้จัดการสนาม
มีฝ่ายต่างๆที่จะเข้าร่วมประชุม
นะครับไอ้ตรงนี้ ดังนั้นคำว่า เจ้าหน้าที่ทีมเนี่ย ครับ
มันก็ประกอบไปด้วยหลายหลายคนหลายตำแหน่ง
แต่ว่าต้องขึ้นขึ้นแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันว่า
พวกนี้ขึ้นทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน
ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ขึ้นทะเบียนแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้
แต่เป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่กับทีม
โดยพฤตินัยนิตินัยซึ่งเกี่ยวข้องกับทีม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทีมครับ
อันนี้เราก็ไม่ยกตัวอย่างเป็นทีมอะไรทั้งสิ้นนะครับ
คือเราพูดถึงระเบียบเป็นสำคัญ
คราวนี้ระเบียบต่างที่ได้เขียนเอาไว้
เมื่อเกิดปัญหาหลายกรณีนะครับที่ที่มันเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีบทลงโทษเนี่ย
มันจะมีระเบียบอะไรบ้างนะครับที่บรรดาเจ้าที่ทีมจะต้องทราบ
ก็มันมีระเบียบเกี่ยวกับว่าการทำหน้าที่ของนักกีฬา
ของโค้ชหรือเจ้าหน้าที่ทีมหรือกองเชียร์
ซึ่งมีสาม สามประเด็นใหญ่ๆ
สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือ นักกีฬากองเชียร์และเจ้าหน้าที่ทีม
ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อกำหนดที่ทางสมาคมได้ได้กำหนดเอาไว้

ครับ ครับอย่างเช่น กล่าวคำหยาบด่าผู้ตัดสิน
ดูหมิ่นเหยียบหยามในในลักษณะของกองเชียร์ด้วยกัน
หรือของผู้เล่นด้วยกันฝ่ายตรงข้าม
มันก็มีตัวบทกติกาที่จะต้องลงโทษ หนักเบา

บาท ขึ้นไปไล่ไป สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น หรืออาจจะมากกว่านั้น
แล้วก็มีเรื่องของโทษแบนเข้ามาด้วย
ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของ การพูดโดยถูกเหยียดหยามหรือว่าหยาบคายเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมันมีวิธีการในการที่จะดูได้ยังไงว่า

จริงแล้วเนี่ยเราน่าจะเข้าใจกันดีว่า ผมว่าฟุตบอลก็เป็นฟุตซอลก็เป็น คือการตะโกนด่าทอเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดทั้งเกมเราจะ ดูแบบไหนว่าเอ๊ะอันนี้ถือว่ามันเป็นการล่วงละเมิดแล้วก็มันเกินไปจริงๆ ครับใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ควบคุมการแข่งขันเนี่ย ก็จะสามารถดูได้
แต่อาจจะดูห่างๆเป็นพฤติกรรมอาการกิริยาท่าทางว่าก้าวร้าวแค่ไหน
แต่ในสนามผู้ตัดสินนี่จะชัดเจน เช่นด่าด้วยคำหยาบหรือให้ของลับอะไรต่างๆ
ก็จะมีการรายงานขึ้นมา เมื่อรายงานขึ้นมาแล้ว
ผู้ควบคุมการแข่งขันก็จะต้องรายงาน ปัญหาที่เกิดขึ้นในสนาม
จากการรายงานของผู้ตัดสินหรือผู้ประเมิน เพื่อเป็นขั้นตอนให้ให้ฝ่ายจัดการแข่งขัน ครับ
ฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะต้องแจ้งไปอย่างฝ่ายเช่นฝ่ายวินัย
หรือฝ่ายผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ว่าบางทีเขามีการร้องเรียนต่าง
นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่นี่ในเรื่องของการทำผิดกติกาเนี่ยในฝ่ายต่างๆ
มันจะมีตัวกำหนดไว้ว่าผิดอย่างไร ผิดเกินอยู่ในเคสไหน
หนักน้อยนะอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ฟุตซอลเนี่ยนะฮะ ครับ
นักกีฬาเนี่ย ก็จะน้อยหน่อยอย่างเช่นกล่าวคำหยาบด่าเนี่ย

ถึงหมื่นนะครับอันนี้ เพราะว่าอาจจะแบบคล้ายๆว่าส่วนเกี่ยวข้องกับเกมเนี่ยน้อยกว่า
แต่ว่าคุณมาตำหนิแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดเป็นข้อ
มีการเขียนใหม่ไหมครับเพื่อให้ครอบคลุมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ก็เขียนใหม่ตอนนี้ล่าสุดก็คือลงนามท่านนายก สมาคมฟุตบอล
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ก็ได้ลงนามเมื่อวันที่ เก้า กรกฎา
ก็คือครอบคลุมทั้งของฟุตบอลเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมไปด้วย เพิ่มเติมด้วย

แก้ไขแยกมาเรียบร้อย ครับ ครับอีกหนึ่งกรณีเรื่องของ
เอดีการ์ดหรือว่าบัตรบัตรที่จะต้องติดในการเข้าสนาม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต บัตรบัตรประเภทนี้
คือมันก็จะมีมีหลายแบบ ใช่ไหมครับคราวนี้
ผมอยากจะทราบเฉยว่าบัตรประเภทไหนที่จะสามารถ
อยู่ในแต่ละโซนของสนามแต่ว่าเน้นไปในพื้นที่สำคัญคือ
พื้นที่ของการแข่งขันดีกว่าที่ลงไปแล้วเนี่ย

หรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมา ครับ ครับ

บัตรเนี่ยที่เป็นสีแดง ลักษณะที่เป็นสีแดงนะฮะจะมีด้านหลัง ครับ
สีแดงเนี่ยก็คืออย่างผมเนี่ยเป็นแมตช์คอมหรือผู้ควบคุมการแข่งขันเนี่ยครับ
อย่างเช่นสีสีส้มอัน นี้ก็เป็นสำหรับผู้เล่นสีครับ
ก็ได้เฉพาะห้องพักนักกีฬาในสนามเขตเขตเทคนิคที่นั่งสำรอง
มีเดียสีอะไรมันจะมีบอกหมด ก็จะอยู่ในในโซนให้อยู่
ซึ่งแต่ละสนามก็จะมีป้ายที่เป็นลักษณะของสีในการสื่อสารอยู่แล้ว
ใช่ฮะแล้วก็แต่ละสนามเนี่ยห้องต่างๆเนี่ยก็จะมีติดว่า ป้ายลักษณะนี้เข้าได้
ลักษณะนี้กากบาทเข้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีคนที่ใช้ ไอ ดี card ต้องคล้อง
ดังนั้นทุกพื้นที่ก็จะต้องมีข้อกำหนดห้ามเข้าไป
ดังนั้นถ้าทุกท่านทุกคนรู้จัก หน้าที่ว่าเขากำหนดไม่ให้เข้าไปตรงนี้
ไม่เข้าไปทุกปัญหาต่างมันจะไม่เกิด
แล้วสมมุติถ้าเข้าไปโทษนี่น่าจะหนักเอาการอยู่เหมือนกัน
ถูกไหมครับถ้าเข้าไปแล้วยิ่งทำให้เกมการแข่งขันมันเกิดปัญหาเนี่ย
ต้องโดนรับผิดชอบถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทีมก็ทีมก็ต้องรับผิดชอบ
เป็นกองเชียร์ของทีมทีมก็ต้องรับผิดชอบ
เป็นบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกใครล่ะ เป็นเป็นบุคคลภายนอกที่อยู่กับทีม ครับ
ทีมก็รับผิดชอบทีมเย่าหรือทีมเยือนตรงนั้นนะครับ
ระเบียบก็ได้ร่างไว้แล้วนะครับ อย่างอย่าง ที่เขียนเอาไว้เนี่ยก็อย่างอย่างของทำร้ายร่างกายเจ้าที่ทีมกองเชียร์ หรือว่าเจ้าที่จัดการแข่งขันได้ร่างเอาไว้แล้วครับอืม
โดนแบนสองนัด ปรับเงินสองหมื่นหรือว่าถ้าเกิดถ้าสูงที่สุดเนี่ยถึงขั้นที่ขนาดว่า เกิดการเสียชีวิตกัน
อันนี้เป็นแสน ก็คือตลอดชีวิตไม่ต้อง ไม่ต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลฟุตซอลเลย เลยครับ
แล้วก็ปรับนอกจากนั้นก็เป็นคดีอาญาอีกต่างหากถ้ามีการ

อันนี้โทษหนึ่งแสนอาจจะเบาไปแต่ไม่เบานะ
เพราะว่าถ้าคุณทำผิดแบบนี้เนี่ยก็ต้องส่งต่อไปถึงทางกฎหมาย
มันก็มีอีกอันหนึ่งอย่างเช่นพยายามจะทำร้ายก็เบาหน่อย
แล้วผสมรวมกันแล้วก็การ สอบสวนกัน
จากพยานจากทั้งสองฝั่งที่มีเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกัน
ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องความลับ
แต่ว่าเราก็จะได้ทราบกันหลังจากที่
มีการลงโทษแล้วแล้วก็ยกระเบียบขึ้นมา

อันนี้เรามาดูเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ

กองเชียร์อันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย
พอกระแสดีขึ้นมันก็จะมีบางอย่าง
ที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคาดเคลื่อน
แล้วก็ทำให้เกมการแข่งขันมันมีปัญหาเกิดขึ้น

เรามีระเบียบร่างไว้ครอบคลุมมาสมควรไหมครับ

ประพฤติอย่างไรอยู่ในข้อไหนเช่น

ลงมาจากอัศจรรย์ลงมาข้างล่าง
ครับอ่าคว่างปลาสิ่งของลงมา สิ่งของลงมา

ทำร้าย พยายามทำร้ายนี่อาจจะ ห้าพัน บาท
แต่ถ้าทำร้าย หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาท สี่หมื่น บาท
ถ้าบาดเจ็บถ้าเกิดต้องส่งโรงพยาบาลอันนี้ก็หนักหนักไป
อ่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเอาตาม จริงอีก ค่าใช้จ่ายก็ตามจริงอีก
อย่างกระดาษนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผม ทีมยิงประตูเข้าผมโปรยเฉพาะในในโซนกองเชียร์
แต่กระดาษไม่ได้ลงไปในสนามถือว่าผิดไหม
อืม ก็ถือว่าผิดนะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติจบเกมแล้วผมเก็บกวาดให้เรียบร้อยเลย
ขว้างปาสิ่งของลงไปในสนามผิดนะครับ จะเป็นกระดาษหรือเป็นขวดน้ำเป็นอะไรก็ตาม ถ้าถ้าปาลงไปในสนามผิด แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่นี้ถ้าการโยนขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีการเตือน ไปก่อน ไปก่อน
เพราะว่าจริงมันเป็นสีสันในการเชียร์ สีสันในเชียร์
แต่เขาก็บอกว่าในกติกาในระเบียบนะฮะ
ในเรื่องของการจุดพลุจุดประทัดอะไรเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว อ่า
อย่างนี้ก็หลีกเลี่ยงบางคนก็ไม่จุดพลุกูใช้กระดาษโยน
มีการโยนลงมามันเกี่ยวข้องกับการแข่งขัน
ทำให้การแข่งขันนั้นชะงักลง
หรือทำให้การเล่นไม่เป็นไปตาม

เป็นกรณีไปดูจากจุดประสงค์ของกองเชียร์มากกว่า

ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าไม่ได้ส่งผลอย่างที่อาจารย์ไกรสอนบอกนะครับว่า
ทำให้เกมมันเกิดปัญหาขึ้นมา
แล้วก็ถ้าพูดถึงวงการฟุตซอลบ้านเราในช่วงสองสามปีหลัง
พัฒนาขึ้นเรื่องของกองเชียร์ก็เยอะกันหลายสนามเหมือนกัน
กฎระเบียบที่เกิดขึ้นในตอนนี้อยากจะฝากอะไรถึงบรรดา
ทั้งกองเชียร์เองทั้งบรรดาเจ้าหน้าที่ทีม
ที่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันทั้งหมดครับ
เรื่องเดียวเท่านั้นเองในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
เป็นผู้ฝึกสอนก็ควรจะทำยังไง นะ ครับ
อยู่ใน area นะครับโค้ช

คัดค้านไม่เห็นด้วยนี่ก็ก่อ ลักษณะคัดค้านแล้ว
ถ้าเกิดมีการด่าขึ้นมาก็นั่นแหละ
ก็ต้องเข้าเคสไหนก็ต้องมีการรายงาน
ดังนั้นทุกคนมีหน้าที่นักกีฬาก็เล่นไป
กติกาเล่นลักษณะของการเล่นเป็นยังไง
ถ้านอกเกมมันก็ต้องโดนลงโทษ
กองเชียร์คุณมีหน้าที่อยู่ตรงนั้น

ทุกอย่างมันมีข้อกำหนดมีระเบียบอยู่
นะครับ ดังนั้นอะไรที่ลงไป
จะต้องมีทุกสนามก็ต้องมีกาด

ถ้าไม่มีสิทธิ์เข้าไปมันก็ลงไม่ได้
ดังนั้นก็จะทำให้เกมนั้นดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ถ้าทุกคนทุกฝ่ายรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
รู้จักในในกรอบของตัวเองว่าทำอะไร

แมทคอม นะฮะอันนี้เขาก็เป็นมีหน้าที่ของเขา
นักกีฬากองเชียร์นะครับโค้ชก็

แต่ตอนนี้มันนอกเกมมันเป็นปัญหาคือ

ตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่เป็นเป็นปัญหาคือ
ลักษณะของการตัดสินโดยเฉพาะฟุตซอลเนี่ย
มันเสี้ยววินาทีนะครับมันเสี้ยววิ
นาทีนั้นการตัดสินใจมันผิดพลาดได้
พลาดได้ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของผู้ตัดสิน

ตอนนี้สมาคมได้ ให้ร้องเรียนได้นะฮะ

แต่ก็จะต้องวางเงินนะว่าเคสนี้ถ้ารู้แล้ว
ทีมตัวเองไม่ผิดแต่ผู้ตัดสินอาจจะทำหน้าที่ผิดพลาด

ขึ้นศาลก็ต้องวางเงินนะ อ่ายื่น
ถ้าผู้ตัดสินถูกก็จะต้องริบเงิน
แต่ถ้าผู้ตัดสินผิดก็มีการลงโทษผู้ตัดสิน
จะหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ
อันนี้ก็จะต้องมีคณะกรรมการซึ่งผมก็เป็นคณะกรรมการอยู่
เขาเรียกคณะกรรมการติดตามการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและผู้ประเมิน
อันนี้ก็ทีมก็ไม่ต้องกลัวก็
ถ้ามันไม่มีความยุติธรรมหรือไม่แฟร์
ก็สามารถที่จะร้องเรียนไปให้ผู้เกี่ยวข้องเขาได้ดูแล
แต่แต่ ไม่ใช่ว่าผลการแข่งขันว่าตรงนี้เป็นประตูแล้วกลับ
ไม่ให้เป็นประตูให้ไม่ได้ผลการแข่งขันไม่สามารถที่จะ ประท้วง ได้ครับผมอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ครับ
ก็ยังไงช่วยกันพัฒนาวงการแน่นอนนะครับ
เรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยผมว่าหลายทีมคงจะทราบดี
ว่าพอเรามาดูภาพย้อนหลังก็ตาม
หรือว่าได้รับคำชี้แจงจากบรรดาแมทคอมมิชเนอร์
หรือว่าบรรดาผู้ตัดสินหลังเกมเนี่ย
บางคนก็ตัดสินใจที่จะไม่อุทธรณ์แล้วก็กลับมา
ปรุงวิธีคิดนะครับในการที่จะต่อสู้กันต่อในสนาม
โดยที่แบบอย่าเอาเรื่องของระเบียบมาตั้งแง่กัน
แล้วก็ผมว่าฟุตซอลมันจะไปต่อได้นะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาแบบถูกต้องถูกวิธี
มีมีอีกนิดหนึ่งผมอยากอยากเสริมนิดนึง
ดังนั้น ผมว่าตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ ทั้ง
ทั้งทุกเจ้าหน้าที่ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นกองเชียร์อะไรต่างๆนะครับ
คณะใหญ่ที่สุดก็คือท่านท่านอำนวยนิมโน ซึ่งจะเป็นคณะวินัยที่จะดูแลทุกอย่าง ครับ
ถ้าเกิดมีการร้องเรียนหรือลงโทษไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ นะครับ
บางทีไม่ผิดบางทีลงโทษไปแล้วตามเคสเนี้ย เข้าเคสนี้ต่างๆ
แต่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถอุทธรณ์ได้
เขาก็จะมีคณะกรรมการอุทธรณ์อีกทีหนึ่ง ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยผมผมว่า น่าจะเป็นธรรมที่สุดนะครับ
ดังนั้นก่อนที่จะมีการ เสนอการทำหน้าที่ของโค้ชของผู้ตัดสินเนี่ย
ก็มีการกลั่นกรองแล้ว อย่างผู้ตัดสินเนี่ยว่า ทำหน้าที่ผิดไหม
ถ้าไม่ทำหน้าที่ ถ้าไม่เป่าลูกนี้ ทีมเขาจะต้องได้จุดโทษหรือไม่ได้จุดโทษ
มีผลอย่างไรทำเสนอขึ้นไปนะครับดูเคสต่างๆว่าถ้าผิดถูกยังไงก็เสนอขึ้นไป
คณะสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเหมือนเป็นศาล นะครับก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ
ตอนนี้ผมผมก็ว่าอยู่ในระบบที่ดีนะครับ ก็ก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ ครับ
ได้ครับเอาละครับก็ขอให้การแข่งขันสนุกนะครับตื่นเต้น
ถูกใจแฟนบอลแล้วก็เวลามีปัญหาเนี่ยก็
ก็ต่อสู้กันนะครับด้วยกฎระเบียบที่มันมีอยู่
นะครับถ้าไม่เล่นนอกเกมเนี่ยผมว่ามันไปต่อได้

ขอบคุณนะครับวันนี้สำหรับอาจารย์ไกรสอนพันเพียรนะครับ

ซึ่งจะแบ่งเป็นนักกีฬาตัวจริงในสนาม ห้า คน และผู้เล่นสำรอง เก้า คน
โดยผู้เล่นสำรองนั้นจะต้องนั่งที่นั่งภายในเขตเทคนิค และต้องสวมเสื้อเอี๊ยมตลอดเวลาการแข่งขัน
หากทีมต้องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือผู้รักษาประตู ก็สามารถเปลี่ยนตัวได้แบบไม่จำกัดจำนวน
ไม่ต้องแจ้งต่อผู้ตัดสิน แต่ต้องทำตามกฎกติกาดังนี้ค่ะ
ข้อแรก ห้ามเปลี่ยนตัวในช่วงขอเวลานอก
ข้อ สอง ต้องเปลี่ยนตัวภายในเขตเปลี่ยนตัวของฝั่งตนเองเท่านั้น
ข้อที่ สาม ต้องรอให้ผู้เล่นตัวจริงออกจากสนาม และต้องเดินออกมาในเขตเปลี่ยนตัวของตนเองก่อน
ผู้เล่นสำรองถึงสามารถเข้าไปในสนามได้
ข้อที่ สี่ ผู้เล่นสำรองต้องยืนในเขตเทคนิคของตนเอง รอการส่งเอี้ยม
ซึ่งการส่งเอี้ยม ผู้เล่นสำรองต้องส่งเอี้ยมกับมือของผู้เล่นตัวจริง
ห้ามโยนให้โดยเด็ดขาด
หากนักกีฬาคนใดกระทำผิดกติกาการเปลี่ยนตัว รับรองว่าถูกคาดโทษแน่นอนค่ะ